มาดูกระแสดราม่าในโลกออนไลน์กันหน่อยนะคะ
ระหว่างพีชคนเลือดบวกกับพยาบาลสาวนะคะ
ที่มีการตอบโต้กันทางโลกโซเชียลมีเดียนะคะ

สรุปแล้วจนถึงวันนี้นะคะรวบรวมหลักฐานแล้ว

เมื่อวานนี้พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะ
นายถิติวัฒน์ศิระเศรษฐกรเจ้าของเพจพีชคนเลือดบวก
เปิดเผยว่าไปลงบันทึกประจำวันไว้แล้ว
และก็ได้ตั้งทนายเตรียมฟ้องกลับพยาบาลสาว

เกี่ยวกับการเปิดคอร์สสอนมีเพศสัมพันธ์แบบปลอดภัย
โดยเรียกค่าเข้าร่วมคนละห้าร้อยบาท
แล้วเอาแคปตัวเนี้ยแคปชั่นตัวเนี้ยขออภัยนะคะ

ถ้าปลอดภัยจริงแล้วจะติดโรคมาเหรอ

อายสุนัขเสร่อจะไปสอนคนอื่นแบบนั้นนะนะ
อันนี้คือสิ่งที่พยาบาลสาวเขาแคปชั่นเอาไว้นะคะ
ฟังเสียงพีชคนเลือดบวกหน่อยค่ะ
ก็ไม่ได้บอกว่าผมดีไงครับ

ผมก็ไม่ได้บอกว่าผมเก่งหรือผมรู้อะไร
แต่ถ้าคุณมีวิธีการอื่นที่ดีกว่า

คุณก็ใช้ชีวิตของคุณไปสิครับคุณมาด่าผมทำไม

การที่เรารู้ว่าเราจบอะไรเหมือนเหมือนเหตุการณ์ที่ล่าสุด

การเรียนพยาบาลวิชาชีพก็ไม่ได้ถูก

เพราะน้องไม่รู้ใช่ไหมครับ

และเขากล่าวหาเราด้วยคำมันรุนแรงว่า
เรากำลังจะฆ่าคนทั้งที่เราไม่แพร่เชื้อแล้ว
คือหลังจากที่เขาไปแจ้งความนี้นะคะ

ซึ่งจริงจะจัดขึ้นวันที่สี่กุมภาพันธ์ยกเลิกออกไปก่อนเนี่ยนะคะ
ส่วนเรื่องทางการแพทย์แพทย์หญิงนิตยาพานุภาค
ยืนยันบอกว่าสิ่งที่พีชโพสต์นั้นเป็นเรื่องจริงแต่ส่วนตัวก็ไม่เห็นด้วย
กับสิ่งที่พีชได้ออกมาสร้างคอร์สแบบนี้ฟังเสียงคุณหมอหน่อยค่ะ
แต่ U เท่ากับ U ไม่ได้แปลว่าให้เลิกใช้ถุงยางอนามัย นะคะ
คำว่า U เท่ากับ U แปลว่าคนที่เขาอยู่ร่วมกับเชื้อเนี่ยค่ะ
เขาสามารถที่จะใช้ชีวิตได้เหมือนคนไม่มีเชื้อ ใช่ไหมคะ
ชีวิตการงานชีวิตการเรียนชีวิตเพศสัมพันธ์
คนไม่มีเชื้อ ก็มีคนที่ใช้ถุงยางและไม่ใช้ถุงยางอนามัย
บริบทของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะเรา
เราแนะนำเสมอแหละถุงยางอนามัยดีที่สุด
อย่างไรก็ตามนะคะคุณหมอนิตยาก็รณรงค์แหละ
ใครที่จะมีเพศสัมพันธ์ต้องป้องกันตัวเองทุกครั้งก็คือสวมถุงยางอนามัยนะคะ